คราวนี้ทานอาหารหลักกันไปมาทานไอติมกันหน่อย ไอติมเจ้านี้นะเป็นไอติมโบราณอายุกว่าหกสิบปีขายดิบขายดีเหมือนกันไปดูกันน่าทานแค่ไหนค่ะ นี่เลยนะคะร้านนี้ล่ะ เจ้าของคือคุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะคุณเออไม่ธรรมดาดูซะก่อนวิธีการในการขายไอติมขมัครับ กเขม้นทีเดียวนะคะ ไอติมก็อยู่ในถังไม้ขายอยู่ที่ตลาดเก่าเทศบาลเมืองนครนายกค่ะเรียกว่าร้าน ครับ
จำเป็นภาพชินตาของคนระแวกนี้ละค่ะนักท่องเที่ยวหลายคนพอรู้ก็ตั้งใจมาลิ้มลองรสชาติไอติมโบราณแท้ๆที่มีอายุกว่าหกสิบปีเลยนะคะซึ่งเป็นของเจ๊ยงไอติมโบราณตลาดเก่าค่ะเจ๊ยงหรือนางเง็กยงแซ่อึ่งอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยค่ะก็จะขายไอติมโบราณทำเองแทบทุกวันเลยนะคะ เจ๊ยงก็เล่าให้ทีมข่าวตลอดข่าวเช้านี้ฟังไงบอกว่าแต่เดิมเนี่ยพ่อแม่ทำ ครับ
อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โรงน้ำแข็งจนกระทั่งเจ๊ยงอายุสิบกว่าขวบก็ออกมาจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยพ่อแม่ค้าขายเออขยัน ทำมา หากินอ๋อคุณชนะดูเอาไว้ นะเขาถึง ได้ดิบได้ดี โอ้ ขายแต่เด็กเลยนะ ครับอา
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะก็เลี้ยงดูน้องด้วยจากนั้นก็เริ่มทำไอติมขายค่ะ
ด้วยก็คือต้องใช้มือตีทำให้เนื้อไอติมเหลวต้องตักแล้วก็ต้องยกขึ้นมาทันทีนะคะ
ผ่านไปวิวัฒนาการมันดีขึ้น
ปีผ่านมาก็มีเครื่องทำไอติมที่เป็นมอเตอร์ก็ถือว่าช่วยทุนแรงมากขึ้น
ทำให้เนื้อไอติมเนี่ยจับตัวเป็นก้อนฟูแล้วก็เป็นทรงมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเรียกว่ากว่าจะได้สูตรที่ขายดีทุกวันนี้ก็ลองผิดลองถูกปรับเปลี่ยนมาตลอดเวลาเลยค่ะ
ส่วนรสชาติที่ขายดิบขายดีนะคะก็มีวานิลา ดูซะก่อนคุณ
เรียกว่าเป็นสูตรโบราณของแท้ไม่ว่าจะเป็นสูตรเนื้อไอติมเองวิธีการตักใช้ทัพพีนะไม่ใช่สกู๊ปนะ
ก้อนใหญ่ๆแบบนี้แหละส่วนผสมก็มีวานิลามีแป้งมันแล้วก็หัวกะทิที่คั้นสดๆเพราะฉะนั้นรสชาติโหยหอมหวานมันแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมส่งมาสดร้อนเลยเลยบอกคุณชนะสั่งสักสิบถ้วยเลยนะครับ แน่นอน

ของคุณชนะเลยก็คือถ้วยละห้าบาทแล้วก็สิบบาท
มีเครื่องให้ใส่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมูลขนมปัง
ลูกจากลูกจากหรือลูกชิดนั่นแหละเผือกวุ้นมะพร้าวเลือกเลยค่ะ
คุณผู้ชมอยากทานอะไรนะคะใส่ไปให้เต็ม
คุณป้าก็ตักให้ล้นถ้วยแบบนี้ ใส่อะไร เอาเป็นว่าผมไม่ใส่ถ้วยนะ
ใส่อ่างใส่โอ่งมาเลย คุณจะกินอะไรใหญ่ขนาดนั้น โอ้มันจะได้แบบไอ้หน้ามันจะได้เยอะ
พวกท็อปปงท็อปปิ้งที่เป็นข้าว เหนียวเป็นข้าวพงข้าวโพด ลูกจงลูกชิด อ่าผมชอบชอบ ทาน แบบว่าพวกท็อปปิ้งเยอะๆเนี่ยอร่อยทานกับ ไอศครีมนะครับ อ๋อเออ เออบาง บางคนชอบแบบนั้น ชอบเครื่อง เยอะ เครื่องแน่นอืม ค่ะ